คุณผู้ชมคะวันนี้คุณพยุงศักดิ์การสมเกต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีขาลุยของเราเนี่ยนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปกับชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือ
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะคะ

ขออภัยค่ะอิติสุขโตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ไปขุดหาซากช้างล่าสุด
ขณะนี้พบซากช้างแล้วจำนวนห้าตัว
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตเชิญค่ะ

ยังคงเร่งขุดค้นหาซากช้าง
ภายในบริเวณหมู่บ้านช้างนะครับ
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีริขันธ์นะครับ
ซึ่งจุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่นี้ก็เป็นจุดขุดที่สี่แล้วนะครับ
จุดนี้เองก็มีการขุดพบซากช้างอีกหนึ่งซากนะครับ
ซึ่งรวมแล้ววันนี้ขุดพบซากช้างทั้งหมดห้าซากแล้วครับ
ตลอดทั้งวันนะครับเจ้าที่ชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
นำเครื่องจักรรถแบ็คโฮเข้าขอขุดค้นหาซากช้างภายในหมู่บ้านช้างของนายประกอบชำนาญกิจนะครับ
ซึ่งได้ขอเช่าพื้นที่จากวัดเขาอิติสุขโตนะครับ
เพื่อทำธุรกิจการท่องเที่ยวหมู่บ้านช้าง
หลังจากสายข่าวของเจ้าหน้าที่รายงานว่ามีการลักลอบฝังซากช้างจำนวนนับสิบตัวภายในบริเวณหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
ทำให้เจ้าที่เริ่มขุดค้นหาซากช้างตั้งแต่ช่วง สิบโมงเช้าที่ผ่านมา โดยขุดจุดแรกนะครับ
ลึกประมาณสามเมตรพบซากช้างสองตัวเป็นชิ้นส่วนกระโหลกและกระดูกส่วนจุดที่สองนะครับห่างจากจุดแรกประมาณหนึ่งร้อยเมตรพบซากช้างขนาดเล็กอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งคาดว่าเป็นซากช้าง ของลูกช้างนะครับ หลังจากพบสามตัวแรกนะครับ
เจ้าวาดวัดนะครับก็ให้รถแบ็คโฮมาขุดเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับเป็นจุดที่สามพบซากช้างขนาดใหญ่
ซึ่งทางหัวหน้าชุดพญาเสือคาดการณ์ด้วยว่าซากที่พบน่าจะถูกชำแหละมาแล้วและพร้อมถอดงาออกไป
ก่อนที่จะนำมาฝังในบริเวณจุดนี้ครับ
และล่าสุดนะครับจุดที่สี่ที่เริ่มขุดตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นนะครับ
ชุดค้นหานะครับยังพบซากช้างอีกหนึ่งซากนะครับ
รวมการค้นหาในวันนี้พบซากช้างไปแล้วทั้งหมดห้าตัวแล้วครับ
เบื้องต้นเนี่ยผู้ประกอบการคือเจ้าของ หมู่บ้านช้างนะครับ
เชือกเดียวที่การครอบครองช้างอยู่
เพราะฉะนั้นช้างที่ถูกฝังเนี่ยเขาต้องชี้แจงให้ได้ว่าช้างถูกฝังเนี่ยนำมาจากไหน
แล้วก็ที่มาของช้างแต่ละตัวนะครับ
ดีเอนเอแต่ละตัวไปสัมพันธ์กับช้างเชือกไหน
ที่เป็นตัวช้างตัวรูปภัณฑ์ที่ถูกต้องตามกรมการปกครอง

ภายในบริเวณหมู่บ้านช้างทั้งหมดแล้วนะครับ

มาของซากช้างดังกล่าวสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
นายประกอบชำนาญกิจขอไปครับสำหรับหมู่บ้านช้างแห่งนี้นะครับ
นายประกอบชำนาญกิจเจ้าของหัวหินซูได้ขอเช่าพื้นที่จากวัดเขาอิติสุกโตนะครับ
เพื่อทำธุรกิจท่องเที่ยวโดยก่อนหน้านี้ทางชุดพญาเสือ
ได้เคยนำกำลังเข้าจับกลุ่มมาแล้วและตรวจยึดช้างของกลาง
ซึ่งเชื่อว่ามีการนำช้างเข้ามาสวมตัวรูปภัณฑ์ด้วยครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ
ทางชุดพญาเสือจะดำเนินการขยายผลต่อในพื้นที่เป้าหมาย
ตามที่สายข่าวได้แจ้งไว้ว่ามีการลักลอบฝังช้าง
บริเวณใกล้เคียงอีกหลายจุดนะครับและจะนำซากช้างทั้งหมดกลับไปตรวจ
ดี เอ็น เอ นะครับว่าให้ตรงตามรูปภัณฑ์ของช้างของนายประกอบ
หรือไม่ด้วยครับพยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ